มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว

กับช่วงเวลาดีนะ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ

เราเนี่ยยังรอจากคุณผู้ชมนะครับ

โดยเฉพาะข่าวแรกข่าวนี้นะคะ

ก่อนหน้านี้การไฟฟ้าเขาบอกว่า

แต่ทีนี้เขาบอกว่าเท่านั้นมันไม่พอ
ผ่อนได้เอ้ามีรายละเอียดอะไรบ้างไปดูค่ะ

เป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน
ผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับผลกระทบ

เขามียกเว้นค่ะยกเว้นราชการและรัฐวิสาหกิจ
คนที่จะเข้าร่วมบริการนี้จะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์
หรือว่าแอปพลิเคชันนะคะของการไฟฟ้า
ครับเอกสารที่ต้องใช้นะครับเพื่อการลงทะเบียน

กรณีบุคคลธรรมดากับคนทั่วไปนี่แหละพกไปเลยบัตรประชาชน

ส่วนกรณีนิติบุคคลเตรียมเอาไว้สามอย่างนะพวกอะไร
นิติบุคคลก็คือคอนโดที่อาศัยที่แบบอยู่กันหลายคนอย่างนี้
ก็เตรียมสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล
อายุไม่เกินหนึ่งเดือนสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่มีอำนาจลงนามรับรอง
และสามสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบอำนาจนะครับ
แต่ว่าผ่อนเนี่ยไม่ได้ผ่อนตลอดไปนะเป็นช่วงนี้เป็นมาตรการช่วยเหลือเท่านั้นนะ
คุณผู้ชมครับประชาสัมพันธ์กันมาทุกวีทุกวัน
ก็ไม่อยากให้พลาดไงใครที่สนใจอยากจะมาร่วมงานกับเรานะครับ
ไทยรัฐทีวีเปิดโครงการไทยรัฐตามล่าหาคอเล่า
เปิดรับสมัครแล้วยาวกันไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ครับ
ใช่ค่ะแค่มีอายุยี่สิบปีขึ้นไปไม่จำกัดเพศไม่ต้องมีประสบการณ์ก็ได้
ส่งประวัติมาเลยค่ะรวมถึงวีดีโอเล่าข่าวของคุณ
แต่ความยาวอย่าเกินหนึ่งนาทีนะคะอัพลงยูทูปก่อนอัพลงติ๊กต๊อกก่อน
แล้วก็ส่งลิงก์นั้นมาค่ะส่งมาให้เรา
อ้าวคอเล่าตัวจริงอาจเป็นคุณ
แต่คอเล่าที่เป็นตัวจริงเกิดขึ้นแล้วตอนนี้คนนี้

เล่าข่าวนั่นแหละ

นี่นี่ มึงอย่าเล่นพ่อ อุ้ย

โอ้โหโอ้โห เอาเอามีเล่นพงเล่นพ่ออะไรด้วย
เรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ที่ต้องทำอย่างนี้ยุคนี้สมัยนี้

ไลฟ์สดให้ดังมาหลายคนแล้ว
นั่นดิ อยากทำมั่งอยากทำมั่งอะ
คนนี้เขาดังมากเลยนะที่จะให้ดูต่อจากนี้
เขาไลฟ์สดขายต้นไม้และที่สำคัญใจบุญ
โอ้โหไปช่วยงานทอดกระถิ่นยอดเนี่ยเยอะ
จริง

อ้าวสุภัสราเอาแบบนี้เลยไหม
เดี๋ยวตาเป็นอะไรคะ สงสัยนอนน้อย
พาไปที่วัดครับคุณผู้ชมครับไปเจอกับการไลฟ์สดขายไม้ด่างของพี่คนนี้ครับ
คุณสุพรรษาบัวแปลง อายุสามสิบหกปีครับ
เธอมาไลฟ์สดแบบนี้เพื่อนำเงินไปร่วมสมทบทุนทอดกระถิ่นปีนี้
ที่วัดบ้านสามสิบพัฒนาตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับ
คือทอดกระถิ่นที่เนี่ยเขาทำเป็นประจำอยู่แล้วแต่ที่ที่พิเศษคือพี่คนนี้แหละคุณสุภัสรา
เขามาร่วมแจมด้วยไง เออเอาการทำบุญเนี่ยทำเฉยก็ไม่สนุก
บอกว่าไลฟ์สดขายต้นไม้แล้วเอาเงินไปทำบุญดีนะความคิดพี่เขาดีนะ

คุณสุพรรษาคุณสุพรรษาเนี่ยบอกว่าตัวเองขายไม้ด่างกับบอนสีอยู่
ทราบว่าวัดวัดบ้านสามสิบอะจัดงานทอดกระถิ่นสามัคคีแต่ละปีมาอยู่แล้ว
เอาปัจจัยมาร่วมถวายพระทุกปี
แต่ปีนี้ไงในฐานะเป็นแม่ค้าไม้ด่าง
เอาไม้ด่างมาเลยเอาบอนสีมาด้วยมาที่วัดนี่แหละ
จะถวายพระเหรอเดี๋ยวก็มีคนมาขโมยไปนะ
จ้าซื้อมาซื้อไม้ด่างบอนสีเนี่ยแล้วเอาเงินไปถวายวัดราคา
ดิฉันพลาดไปได้ยังไงไม้ด่างเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท โอ้ยแต่มีไปจนถึงหลักพันนะ ก็แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดไงแล้วการไลฟ์สดในครั้งนี้เขาบอกว่าเออ ค่ะ
ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงครับของที่นำมาน่ะหมดเกลี้ยงเลย แล้วรวมแล้วได้เงินไปทำบุญเนี่ยเป็นหมื่นนะ แน่ละสิ
หมื่นสี่พันบาทครับ ก็ถวายเนาะแล้วก็ร่วมทำบุญสาธุสาธุด้วยครับ
แต่เล่าให้ฟังก่อนเผื่อบางคนไม่รู้คุณสุพรรษาเขาดังมาจากการไลฟ์สดขายไม้ด่างอย่างนี้แหละ
แล้วเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมที่ต้องทำอย่างนี้ คือสามีบ่น ว่าต้นไม้ที่บ้านมันเยอะแยะอะไร
นักหนาเกะกะทางเดิน นั่นแหละครับเป็นที่มาของการไลฟ์สดขายทางออนไลน์อย่างเงี้ย
บอกว่าเอามาไลฟ์สดประชดผัวสุดท้ายดัง

กำลังคิดว่าจะขายอะไรนี่ อ๋อเหรอ นี่นี่

จากการไลฟ์ประชดผัว กลายเป็นรายได้และดังด้วยตอนนี้ในโลกออน ใช่
โหคือยอดแกถล่มทลายจริงคนมาดูเยอะ
แล้วบางคนบอกว่าเปลี่ยนบ้างได้ไหม
ไลฟ์สดจากขายต้นไม้มาขายเครื่องสำอางดีกว่า

ถ้าขายเครื่องสำอางสภาพนี้ใครจะซื้อกันเนี่ยโอ้โห
ก็ไม่รู้แต่ความสนุกผมพ่อผมอยากจะบอกแบบนี้ว่า
เก่งจริงนอกจากจะขายของได้แล้วยังสร้างความสุขอะ
ให้กับผู้คนในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ ใช่ใช่เอาต้องขอบคุณคุณสุพรรษาด้วยนะคะ
แล้วก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะเอาเรื่องต่อไปนี้
ปกติแล้วเวลาที่เรานำเสนอว่ามีอะไรโผล่ออกมาข้างถนนตอนดึก
มันจะเป็นมันจะเป็นอะไรนะ
ผีหรือเปล่า แต่ข่าวนี้ไม่ใช่ผีค่ะแต่มามืดเหมือนกันเลย
แล้วก็เขาบอกกลัวกลัวค่ะ
โอ้โห สุภาษาราถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไงครับ
ดิฉันก็คงจิ้งจักเหมือนเขานี่แหละค่ะจะถอยหน้าจะถอยหลังจะไปหรือจะยังไงดีวะ

เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณพาผมมาที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีหรือเปล่า

นี่ไม่ใช่ไนท์ซาฟารีนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริง
ช้างป่าค่ะออกมาโอ้โหเป็นโขลงเลยเต็มไปหมด
แล้วคนที่เขาขับรถเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงไปคนเดียว
เป็นช้างป่าละอูด้วยนะเขาบอกว่ามายืนต้อนรับ
ไม่แน่ใจว่าต้อนรับหรือเปล่าแต่มากันเยอะค่ะ
มาเป็นยี่สิบสามสิบตัวเลยนะเธอบอกขี่ขับไป
สั่นเลยขาสั่นเลยไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะแล้วเนี่ยอยู่เป็นจุด
อยู่เป็นจุดเขาบอกน่ากลัว
และจะเห็นว่าบางจุดเธอเบรกถอยหลัง

จะไปหน้าหรือจะถอยหลังกลับยังไง
คืออารมณ์ประมาณว่าจะไปต่อหรือพอซ้ำนี่

เจ้าของคลิปบอกว่าเอาจริงเธอก็กลัว
แล้ววันนั้นเธอขับรถไปคนเดียวด้วย
กลัวจนขาสั่นเอาจริงเป็นใครใครก็กลัวนะเจอแบบนี้นะ
ก็ต้องค่อยขับค่อยหลบอย่างช้า
ซึ่งคุณทำถูกแล้วนะทำถูกแล้วจริง
แต่สุดท้ายนะครับเธอก็กลับถึงหมู่บ้านโดยสวัสดีภาพครับ
คนในพื้นที่เขามาให้ข้อมูลค่ะบอกว่า
น้อง น้องใช้กับสัตว์น่ารักตัวเล็กเนาะเอาน้องก็ได้

แล้วก็เลยออกมาเดินบนถนนเพราะถนนมันอุ่น

เขาก็อยากมาสัมผัสอากาศอุ่นเดินออกไปเดินออกมาแบบนี้
แล้วทีนี้เขาอยู่กันเป็นฝูง
ช้างป่าเขาเรียกเป็นฝูงนะเป็นโขลงเป็นโขลง
เขาก็เลยมาด้วยกันทั้งหมดเลย

ผมเคยไปคุยกับอดีตเจ้าหน้าที่ป่าไม้

สัตว์ป่านะเขาบอกอย่างนี้นะเจ้าหน้าที่เขาบอกอย่างนี้นะว่าสัตว์ป่าเนี่ยแทบทุกชนิด
มันกลัวคนหมดแหละมันเห็นคนมันหนีหมด
มีแค่ประเภทเดียวที่ไม่กลัวคนแล้วพร้อมพุ่งเข้าชนเข้าใส่

เอ้าบางทีมันก็มีบ้างนะ

แล้วเวลาขับรถไปกลางค่ำกลางคืนสังเกตป้ายดีนะครับ
บางพื้นที่ที่เป็นป่าไม้เยอะอย่างนี้
เขาจะมีป้ายบอกว่าระวังช้าง
จะเป็นรูปช้างเลยอันนี้ฉันเคยเห็นอันนี้อ้าวใครที่ขับไปแถวป่าระมัดระวังกัน

ใช่ค่ะเอาทีนี้เวลาเราเจอของอร่อยเราก็จะรีบกินให้หมด
แต่ถ้ามันไม่อร่อยล่ะแล้วมีเพื่อนอยู่ข้างเรารักเพื่อนมากเราทำยังไงดีคะไปดูคลิปค่ะ
ของดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้พอดีเราต้องไปทำธุ
แล้วเดินมาบ้วนเบือก เอ้าบ้วนอย่างเดียวไม่พอเพื่อนบอกเอออร่อยจริงเหรอขอกินหน่อย
ลองสักหน่อยสิ โอ้โห บักดีบักดี
โอ้ยบักอันนี้
ทำไมมันถึงได้ส้มส้ม เออ รู้รู้ เปรี้ยว เรียนรู้นะเนี่ยเรียนรู้
ส้มแปลว่าเปรี้ยวเขาบอกว่าส้มลูกนี้มันเปรี้ยวมาก
คนเสื้อม่วงคนแรกกัดไปคำแรกเนี่ยสภาพกัดไปคำแรกแล้วเป็นแบบนี้
ใช่ และหลังจากนั้นเพื่อนกัดไปคำสอง สภาพเดียวกันค่ะ พุ่งค่ะ เอ้ย โอ้โห โอ้ย
เอางี้ละกันนะครับเป็นความสนุกนะเอามาให้ดูกัน
คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยฮะเรื่องของทางถนนเนี่ยนะฮะ
เรื่องของอารมณ์นี้ต้องรีบปล่อยวางนะบางทีเนี่ยปาดไปปาดมาสุดท้ายเนี่ย
จอดข้างทางแล้วมามีเรื่องกันแบบนี้มีให้เห็นบ่อยอย่างเช่นคลิปนี้
ซึ่งเราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยครับ
แต่มหาเฮงแล้ว ค่ะ ก่อน หน้านั้น ออกรถมาตัด หน้าหนูอะเออ กู นี่แหละ อ๋อแต่หมาเฮงใช่ไหม ก็ปาด หน้า กูไง ไอ้สัตว์กูออกมาก่อนอะไร พวก หนูเป็นทางตรง นะคะ อ้าวมึงอย่า เล่นพ่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงอย่าเล่นพ่อ มึง อย่าเล่นพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เพื่อความเป็นธรรมเล่าแบบกลางไปเนาะเพราะว่าเราเองก็ไม่ทราบจริงว่าใครปาดใครก่อน
แต่สุดท้ายเหมือนทั้งสองคันเนี่ย เหมือนกับไม่ พอใจกันในเรื่องการขับรถนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ มีปัญหา กันแหละ
ก่อนลักษณะแบบนี้สุดท้ายจอดข้างทางมาเคลียร์กัน แต่บอกตรงนะถ้ามาด้วยอารมณ์โมโหทั้งคู่เคลียร์กันไม่รู้เรื่องหรอกครับ
เพราะอะไรรู้ไหมคลิปนี้วิทย์ วิทย์จะมีการวางมวยกันนะครับคุณสุภัสราครับ
แต่ยังเคราะห์ดีอยู่อย่างหนึ่งมีพลเมืองดีแถวนั้น

มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วเขาจอดรถแล้วลงมาช่วย
ห้ามทั้งสองฝ่ายครับ
เออแล้วก็แยกย้ายกันไปเนอะเคลียร์กันได้นะคะ
เรื่องนี้ไม่มีใครเข้าแจ้งความด้วยค่ะ
ขอชื่นชมพลเมืองดีที่เข้ามาช่วยเหลือไว้ได้นะคะ
ก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายไปมากกว่านี้

ใจเย็นไว้อย่าไปปาดหน้าคืนไปเบรกให้เขามาชนอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตค่ะ ใช่ครับให้อภัยกันได้
อภัยกันดีกว่าครับ มาเรื่องนี้กันหน่อยเขาบอกว่าต้องแกล้งมา จริงค่ะ

โกงทำไมต้องทำอย่างนั้น อ่าทำไมไปดูค่ะ เป็นไง เป็นไง เอาคืนเลย นี่ นี่ นี่บอกให้อุ้มตั้งแต่แรกไม่อุ้ม
นี่นี่เห็นไหม นี่นี่นี่นี่
เอาไงดีนะจะไปฟ้องใครดี
เดี๋ยวก่อนนะสายตาเห็นแล้ว
จัดให้เลย คุณ
แต่ดิฉันชอบเขาเป็นเด็ก

เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องที่ดีไหมเรื่องเกี่ยวกับ
คือเด็กทำมาดูน่ารักแต่เอางี้ละกัน
แต่เอามาให้ดูกันก็ขำแล้วก็ฝากเตือนภัยกันไปด้วย
เรื่องนี้ครับคือหลายคนได้ดูเรื่องราวนี้แล้ว
ก็เป็นห่วงนะเรื่องการฉีดวัคซีนคือมีพ่อหนุ่ม
อยู่คนหนึ่งอายุสิบเก้าปีเองคุณผู้ชมครับไปฉีดวัคซีนซีโนแวคมาสองเข็ม
สุดท้ายเขาเกิดอาการข้างเคียงเขาบอกว่าผมร่วงหมดหัวเลยครับ
คุณสุภาษาราคุณผู้ชมดูกันไปด้วยนะ
เออเนี่ยผมเขาร่วงจริงแล้วเป็นหย่อมเป็นหย่อม สักพักหายไปหมดเลยครับ เออนี่เนี่ยเต็มไปหมด
นี่คือภาพของผมของนายบดินอายุสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นนักศึกษาปวสหนึ่งโรงเรียนเทคโนโลยีแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตครับ
คือเขาไปรับวัคซีนซีโนแวคครบสองเข็มแล้ว
แล้วยังไงผมผมของเขาร่วงหล่น

ก็คือผ่านไปแล้วเป็นเดือนก็เริ่มเป็นอย่างนี้เลยอะครับ
หลายเดือนนะคะที่เขาไปฉีดมาค่ะ
นี่เขาเองนะเอาภาพของตัวเองนะ
โพสต์เป็นลักษณะศีรษะล้านข้อความคือพูดแซวตัวเอง

แพ้วัคซีนครับดีไม่ตาย

แต่ได้มาล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งคือ

เขาก็เลยเอามาแชร์ต่อค่ะเรื่องนี้
ไปถามแล้วกันเนอะนายบดินว่ายังไงบ้าง
เขาเล่าว่าไปฉีดวัคซีนซีโนแวค
เข็มนะฮะที่จังหวัดพังงาบ้านเกิดนั่นแหละ
เข็มแรกเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนไม่มีอาการใด
แต่เข็มที่สองผ่านไปในวันที่สิบหกกรกฎาคมผ่านไปสามวัน
ผมของเขาเนี่ยเริ่มร่วงเป็นกระจุกนะ
เริ่มจากสามวันคุณผู้ชมจะเห็นภาพภาพที่เขาเปิดผมด้านหลังให้ดู
ตอนที่มีผมเยอะนั่นคือภาพสามวันแรกที่ร่วง
นั่นแหละครับคือเขาบอกว่าเขาตื่นเช้ามาเห็นผมร่วงติดหมอน
แล้วแบบมาเยอะผิดปกติแล้วพอเอามือเสยผมเท่านั้นแหละ
มันติดร่องมือมาเพียบเลยครับ
คลินิกเอกชนที่ภูเก็ตหมอยืนยันเลยนี่มันผลข้างเคียงวัคซีนเนี่ย
แล้ววัคซีนมันไปทำปฏิกิริยากับเม็ดเลือดขาว
ลักษณะคล้ายพี่เมฆวินัยไกรบุตร
ที่เป็นอยู่ตอนนี้หมอบอกว่าต้องมาหาหมอทุกเดือนนะ
ต้องมาเช็คอาการทุกเดือนนะแล้วเขาเองก็บอกว่า
อาการเขาไม่ดีขึ้นเลยมีแต่แย่ลงอันนี้คือภาพล่าสุดนะคุณค่ะ อืม

ผมไปหาหมอหมอนัดมาสามครั้งอะ

ไม่ดีเลยครับไม่ดีเลยหมอก็บอกว่าไม่ดีขึ้นเลย
ใช่คือทรงทรงทรงอยู่อย่างนั้นอะไม่แย่ลงไม่ดีขึ้น

คุณผู้ชมครับก็ต้องบอกแบบนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคุณบดินเองเขาก็บอกนะว่า
ตอนนี้เขาต้องคอยระวังตัวเหมือนกัน
หลีกเลี่ยงอาหารบางชนิดแล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วย

ถ้าเราไปถามคุณหมอเขาก็บอกว่ามันก็มีโอกาสเกิดขึ้นแต่มันไม่ได้เกิดขึ้น

ทีนี้ทางทางสาธารณสุขจังหวัดเองนะคะเขาบอกว่าเดี๋ยว
แต่เยียวยาไปสี่แสนค่ะครับคุณผู้ชมครับ

เฮ้ย you ball.

เอ๊ะทำไมเพื่อนหน้าตาไม่เหมือนเดิม

ทำไมเราตัวโตกว่าเพื่อน
ไปเข้าแถวปิดชั้นเรียน ปะโถ เมฆ เมฆปิดเทอมนานนะลูกนะเมฆเมฆจูนก่อนนะ
จูนนะก่อนที่จะเข้าโรงเรียนเนี่ยเข้าแถวผิดชั้นเรียนถึงขนาดนั้นเลยครูถึงขั้นต้องเรียกอะค่ะ
อย่าแซวน้องก็อย่างว่าละปิดเทอมนานผมก็ยังเคยเป็นเลย
ปิดเทอมไม่นานกลับไปอีกทีอุ๊ยตายแล้วไปเข้าอยู่ในนู่นแถวเนธนาลีเฉยเลย
อันนั้นไม่ได้เกี่ยวไปเข้ากลุ่มลูกเสือ มันไม่ได้เกี่ยวแล้ว
อันนั้นเอออยากไปเอง เออ เออเป็นแต่เด็กเลยเนอะ
เอาไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าหนุ่มน้อยคนนี้เนี่ย
มีความสามารถเรื่องการแสดงโขนนะ ค่ะ
ตอบรักนางธิดาอ๋อ โอ้ยน่า รักจังเล เออ เป็นไง

จะบอกว่ามีมือซ้ายมือซ้ายเนี่ยเกาตรงนี้เลยนะ

ไม่ไม่ อันนั้นไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะหานุมานหรือเปล่า
ถ้าเกาลงนี่เกาลงนี่อะไร

เกาลงนี่อะไรเร็ว ไม่ใช่ หนุมาน

เหมือนจริงแต่ถ้าเกาลงอย่างนี้ไม่

พอแล้วสุพัสลา เอาเป็นว่าน้องเขาน่ารักมาก
และเก่งมากลักษณะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยแปลกนะ

ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะผมว่านะต้องสนับสนุนน้องเขาให้ถูกทางนะครับ
น้องคนนี้ต้องสนับสนุนน้องคนต่อไปก็ต้องสนับสนุนเช่นเดียวกัน
อันนี้มาทางฟ้อนรำแต่น้องคนถัดไปมาทางดนตรีค่ะ
ตรุงตรุงปรึงปรึงปรึงปรึงปรึงปรึง
โอ้โห ไป ดูภาพดีกว่าครับ โอ้ ย

เก่งจริงโอ้โหตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มอย่างที่คุณบอก
จริงน้องตีรัวมากเลยนี่เรียกว่าเปิงมางคอกค่ะ
หาเล่นยากแล้วหาเด็กรุ่นใหม่เนี่ยชอบเล่นยากแล้ว น่ารักมากเลย นี่
ถือว่าช่วยช่วยสืบสารช่วยสืบสารวัฒนธรรมไทยและน้องเขาลีลาไม่เบาตั้งแต่เด็กแบบนี้
ส่งเสริมต่อไปค่ะ ครับ
เด็กเก่งน่ารักก็หาดูได้กับเราในช่วงของสบัดข่าวเด็กแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยก็บอกว่าเฮ้ยบ้านแตกแล้ว

งานนี้บ้านแตกแล้วไปลองฟังดู

คือ เมนเขาไม่มา สามเดือนแล้วนะ ฮะ แล้ว
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมที่ต้องเอามือถือขึ้นมาอย่างนี้ต้องบอกนะบางทีรับสายใครต้องระวังไปเจอมิจฉาชีพอาจจะเสียสตังค์

แต่ถ้าไปเจอกับสิ่งนี้เขาให้แล้วก็คุณสามีทั้งหลายแหล่อาจจะต้องเสียชีวิตครับ
ฮัลโหลเธอ

คือเมนเขาไม่มา สามเดือนแล้วนะ ฮะ แล้ว
บอกทำไมเนี่ย
ธอพูดแบบนี้ได้ไงอะ ก็วันนั้นที่เราอยู่ด้วยกันไง

ก็วันนั้นน่ะต้องให้พูดด้วยเหรอ

ใคร เฮ้ยพูดแบบนี้คือจะไม่รับผิดชอบใช่ปะ อะไรของ

เอ้า โทรผิดคน
โทรผิดคนเออ เออไอ้โทรผิด

หาใครอะ เออเออเออเออ แค่นี้แหละเดี๋ยวกูโทรหามัน อึ้งเลยอะ
เราตีฟไงเราชื่อ

เธอโทรหาใครอะ

ถ้าจะโทรหาโดมเหรอ

ไม่รู้นะผมพูดชื่อไปเรื่อยเปื่อยนะ

โทรหาใครก็ได้แต่อย่าโทรหาตี
อย่าโทรหาติ๊บโทรให้ถูกคน
โถแล้วมาพูดเรื่องเมนไม่มา

ก่อนเนอะ เห็นไหมนะเมียเขามาแล้วน่ะ

แค่แค่คนโทรผิดแต่ก็เกือบสู่ขิดได้นะคะ

ดูเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ
ทิ้งท้ายด้วยความน่ารักของครอบครัวแมวเหมียว
รายการต่อไปติดตามกันด้วยนะครับ

ดี เจ อาร์ Remix.

Remix.

ที่รับทราบ
ของตัวหน้า

Remix.